วงการกล้วยด่างกลับมาฮือฮาอีกครั้ง
เพราะว่าผู้ชายคนนี้มีอาชีพขายประกันครับ
หอบทองรูปภัณฑ์น้ำหนักสามสิบบาท
แลกกล้วยด่างแดงอินโดมาเพราะบอกว่า
ตั้งแต่ไปจองแล้วตั้งแต่ไปจองชีวิตมีดีขึ้น
ซื้อบ้านซื้อรถได้นี่คือฟาร์มกล้วยด่างอวตารครับ
ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ
นายพบจันวิบูรณ์ครับเขามีอาชีพขายประกัน
เอาทองไปสามสิบบาทนาฬิกาโลเล็กซ์นะครับ
ไปมอบให้กับนายธนกรเพ็งนาเรนนะครับ
ของฟาร์มกล้วยด่าง แลกกับกล้วยด่างสายพันธุ์แดงอินโดรุ่นพายุใหญ่หรือว่าลายแพนนะฮะหลังจากนี้เคยเอาเงินมาจองไว้สามแสนนะครับ
เขาบอกว่าชีวิตดีขึ้นเหลือเกินตั้งแต่มารู้จักกับกล้วยด่างพันธุ์นี้นะฮะตกลงราคากันที่หนึ่งล้านสองแสนบาทขณะนี้กล้วยด่างมีใบ
ออกมาเป็นสีแดงนะฮะแล้วก็สีเขียวปนกันเห็นไหม
นี่แหละครับแล้วก็ยังแตกหน่อมาอีกห้าหน่อ
เขาบอกว่าโอ้โหเอาไปทำกำไรต่อได้ครับ
ที่จริงต้นนี้ผมตั้งใจจะวางไปวางตั้งที่บ้านครับ
ผมต้องการแบบให้เสริมมงคลกับบ้านผม
เสริมมงคลเสริมบารมีเขาบอกว่า
สีแดงยิ่งมีสีทองสีเขียวพัดผ่านเป็นมังกร
เป็นเสือมังกรอย่างนี้ยิ่งเสริมฮวงจุ้ยให้ดูดีฮะ
แล้วก็ผมมีเพื่อนหรือพี่เป็นนักธุรกิจเยอะฮะ
ก็จะนำตัวนี้ไปบอกต่อว่าตัวนี้เสริมฮวงจุ้ยให้ตัวเองแบบให้ดีขึ้นนะ
เสริมบารมีของของเท่าแก่ของเศรษฐีอย่างนี้

ค่ะ นะฮะคุณก๊อฟเจ้าของฟาร์มกล้วยด่าง

ที่ต้นกล้วยต้นนี้หน่อพวกนี้นะครับ
สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเขาและครอบครัว
แล้วก็ยินดีกับผู้ซื้อที่ได้ไปครอบครองด้วย
เขาตั้งชื่อไว้ให้แล้วชื่อทองทวีทรัพย์ครับ
ลักษณะเหมือนไปสู่ขอนะต้องมีพานสินสอดมีทองนะคะ
มั่นไว้ก่อนแล้วก็หอบไปอีกที ค่ะ
กล้วยนี่ทำราคาได้ขนาดนี้นี่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ครับ